มีสติดีทุกอย่าง สติดีทุกอย่างพี่อย่าหาว่าคนอะ คนนู้นคนนี้เมายามันไม่ใช่
คือเราขับไปแล้วเจอเขาเดินอยู่ตรงนั้นพอดีใช่ไหมครับถึงก่อเหตุ
เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
คือผมขับรถผ่านไปเจอเค้าพอดี เค้ากดโทรศัพท์อยู่
ก็คือมันเหมือนกับว่าประสบเหตุพอดีอะ
ประสบเหตุพอดีก็เราเดินเข้าไปแกล้งถามทางอะ
คือคำว่าปาดคอมันไม่ได้ปาดคอ
คือจังหวะทางทางไปข้างหน้าแล้วมันแบบ
มันเหมือนมันฉลับอะ มันไม่ได้แทงเข้าเต็ม
นึกภาพออกว่ามันฉลับแล้วมันก็ดูเหมือนแบบว่าปาดคอ
แต่ข่าวก็ลงว่าปาดคอโหดเหี้ยมอย่างนู้นอย่างนี้
ฟังความสองข้างมั่งครับ อย่าฟังความข้างเดียว
เรา ไม่รออธิบายอะไรเลย โอเคคือผมผิด ผมผิด
มันมีหลายหลายหลายหลายอย่างไม่ใช่ว่าแค่คดีผมหรอก